ไปดูเหตุการณ์ที่รถเก๋งคันหนึ่งชนกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
คนที่ขี่และคนที่ซ้อนเนี่ยกระเด็นลงมาเลยค่ะ
แล้วคนที่กระเด็นลงมาที่เป็นผู้หญิงเป็นภรรยาแล้วเธอตั้งท้องด้วย

ตอนเกิดเหตุดูทันกันไหมคะ
คือดูกันอีกรอบนึงนะคะ

แล้วก็รถเก๋งคันนี้เนี่ยขับมานะคะ

กันมาแล้วรถเก่งก็ขับมาเนี่ยค่ะ
กระเด็นลอยมาเลยทั้งคู่เลยนะคะ

ผู้ชายเนี่ยรีบไปที่ตัวรถเก่งแล้วก็ต่อว่านะคะ
แล้วสังเกตดูผู้หญิงนะคะ
ลุกขึ้นมาแล้วเขากุมท้องตลอดเวลาเลย
นี่ค่ะคือผู้ชายเนี่ยเขาไปต่อว่ารถเก๋งเลย

ให้ลงมาเลยนะลงมาเคลียร์กันนะคะ
ส่วนผู้หญิงก็เนี่ยค่ะเดินเอามือกุมท้องตลอดเวลา
ก็ต้องไปนั่งพักตรงวินมอเตอร์ไซค์
นะเนี่ยจะเห็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่คับข้างเลย
เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ประมาณสี่ทุ่มสามสิบหกนาทีค่ะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวไปดูตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยตรงจุดนี้เลยแยกนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดวินมอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยประมาณสี่ทุ่มก็เห็นมอเตอร์ไซ
คันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ขี่ทางตรงมาปกติ แต่ว่ารถเก๋งเนี่ยเลี้ยวออกมากระทันหันก็เลยเกิดอุบัติเหตุชนกันขึ้นค่ะ
ก็เห็นสองฝ่ายมานั่งเคลียร์กันตรงหน้าวินนะคะ
แล้วก็แยกย้ายกันไปคาดว่าน่าจะไปสอนอนะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปที่รองสารวัตรสอบสวนสนพระขนง

รถเก๋งชนรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็เป่าแอลกอฮอล์คนขับรถเก๋งค่ะ
เบื้องต้นไม่พบนะคะคนขับรถเก่งไม่ได้เมา
แต่ยอมรับผิดที่เลี้ยวมาไม่ดูรถนะคะ
กำลังขับมาทางตรงแล้วก็ยอมรับข้อกล่าวหาค่ะ
ส่วนทางผู้เสียหายวันนี้ไม่ได้มา

เดี๋ยวตำรวจก็จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ